เหมาะกับคุณภาคภูมิจริงอยากให้คุณภาคภูมิเล่าข่าวนี้เองนะเนี่ย

ก็ถ่ายทอดตอนเช้านะคะเจ็ดโมงที่ฉันตั้งนาฬิกาปลุก
ตื่นมาดูปกติตื่นสาย
ตื่นมาดูจ้า เจ็ดโมงเช้าเวลาไทยเพราะว่าเชียร์น้องนิ้งอะคนไทยสาวไทยอะ ตามเวลาในไทยก็เจ็ดโมงเช้า ถ้าสหรัฐเจ้าของลิขสิทธิ์นี่เขา
ทุ่มหนึ่ง เมื่อวานนี้เวลาพรามไทม์เขา ใช่ค่ะเวลาตรงกันข้ามกันเลย
เนี่ยแล้วก็นางงามจากประเทศฟิลิปปินส์คว้ามงกุฎไปครอง
คือทุกคนที่ได้ดูจะต้องบอกว่า
เธอมาเพื่อคว้ามงกุฎจริง
เป็นตัวเต็งมาตั้งแต่รอบพรีลิมรอบก่อนหน้านี้
เธอแบบท่าหมุนสถานจักรวาลอะ

ใช่ทุกคนนะทำตามในโลกโซเชียล

ลุ้นกันระหว่างแอฟริกาใต้ กับฟิลิปปินส์

ทุกชุดนะชุด ว่ายน้ำชุดราตรี ครับ

เหมือนพี่ม้าออนภาพูดในรายการข่าวใส่ไข่
พอเข้ารอบอะยี่สิบคนสิบคน

นี่ฮะตอนเดินเนี่ยปุ๊บนี่

ปิดฉากลงเรียบร้อยสวยงามนะคะน้องนิ้งคนไทย
สาวไทยของเราก็ทำได้ดีที่สุดนะเข้ารอบสิบคนสุดท้ายนะคะ
ครั้งที่สามแล้วนะคะ หลังจากเว้นช่วงแต่ละครั้งสิบสามปีครั้งแรกก็ครับ
คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครั้งที่สองปี สองพันห้า ครั้งล่าสุดก็คือปีนี้นะคะมีผู้
เข้าประกวด เก้าสิบสี่ ประเทศ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ คุณผู้ชมที่กรรมการ
เป็นผู้หญิงทั้งหมด ใช่รักพี่ปุ๋ย แล้ว ใช่ค่ะ มีพี่ปุ๋ยพรทิพย์ด้วย ครับ รักเด็ก
แล้วก็ปีนี้เนี่ยมิสฟิลิปปินส์ก็รักเด็กเหมือนพี่ปุ๋ยนะที่ได้รางวัล
ได้มงกุฎไปนะ มากต้องยอมต้องยอมถ้าเดินชุดเชิด ยอม จริง แต่สวยจริงๆนะ ดูสิ
อายุยี่สิบสี่เองอะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่มีสาวข้ามเพศจาก
สเปนเข้าร่วมประกวดด้วยคนนี้ค่ะเป็น transgender ค่ะ เธอบอกว่าเธอถือว่าเป็นตัวแทน อ๋อ ครับ
ของสาวข้ามเพศทั่วโลก ไม่ใช่เป็นตัวแทนเฉพาะแค่ประเทศสเปนครับ
เท่านั้นมันจะมีจังหวะหนึ่งที่เธอถอดสายสะพายสเปนแล้วเธอ
เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าร่วมประกวด
ฟิลิปปินส์เธอเป็นสาวลูกครึ่งนะคะ
แฟนนางงามตั้งฉายาให้เธอว่าแมวเทา
คือเธอเป็นตัวเต็งตั้งแต่แรกอะค่ะ
รูปร่างหน้าตาท่าเดินทุกอย่างอะ
ที่สหรัฐอเมริกา ด้านดนตรีค่ะ ครับ
แล้วเธอก็มุ่งมั่นฝึกทุกอย่างท่าเดินท่าหมุนการตอบคำถาม
ในที่สุดเธอก็คว้ามงกุฎมาได้
ปีห่างกันห่างกันสองปีแล้วฟิลิปปินส์ก็ได้อีก
ปีนั้นที่ฟิลิปปินส์ได้ปีที่ประกาศผลผิดอะจำได้ไหม สองพันสิบหก

แต่ปีนี้ประกาศถูกใช่ไหม ปีนี้ถูกปีนี้ถูก
ลิปปินส์ปีก่อนที่ได้รางวัลคือประกาศผิดว่าโคลัมเบียจริงแล้วฟิลิปปินส์ได้

ปีนี้ก็มาเขาก็ยังอยู่ตั้งแต่ปีนั้นแล้วเขาก็ไม่ได้เปลี่ยน
ดูท่าดูทางแบบยอม จริงๆเธอต้องได้อะอืมครับ
แล้วเธอก็สัมภาษณ์ดีนะตอบคำถามดีมากนะ

ทุกช่วงที่มีการตอบคำถามอะเดี๋ยวไปฟังอันนี้เธอได้มงกุฎละ

และอีกอีกอย่างผมก็ชอบแมงโก้สแมนท์ที่บริเวณแวนดอร์

มันเป็นชีวิตชิ้นที่ชอบทุกครั้งที่มาไทย
ฉันหวังว่าผมจะได้มีแมงโก้สแมนท์ที่บริเวณแวนดอร์

มากๆแล้วก็เธอจะยกมือไหว้ตลอด อืม
จะมีขัดใจชายไทยก็นิดหน่อย เพราะเธอ
แฟนเธอห ล่อ ด้ วยเป็นในแบ บลูกครึ่ง ใช่ค่ะ So much, everyone. Hasn't มาเชียร์ด้วยเนี่ยใช่ไหมมาเชียร์ด้วยนะแฟนหนุ่มของเธอนี่ฮะ หล่อหล่อมาก ผู้หญิงก็สวย นี่หล่อไหมล่ะ มากมาก
มาก มากจริงชอบ
อ่าเอาดูในส่วนของสาวไทยหน่อยนะครับ
นิ้งโสพิดากาญจนรินนะครับ
ก็เข้าถึงรอบสิบคนสุดท้าย
เธอก็สร้างประวัติศาสตร์
ทำให้คนไทยสาวไทยเนี่ย
สามารถเข้ารอบสิบคนสุดท้ายได้สี่ปีติด นะครับ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเธอก็ทำได้เต็มที่แล้วนะ
ก็เป็นความภูมิใจของคนไทยของประเทศไทยนะครับ
น้องนิ้งก็อายุยี่สิบสามปีนะครับ
ตอนนี้ก็มาตามความฝันอยากเป็นนางงามจักรวาล

แต่ก็มีกระแสดราม่าบ้างนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของชุดราตรีสีแดง

อันนี้เป็นแบรนด์อาซาว่าหมูอาซาว่า
ก่อนหน้านี้เคยมีข่าวว่าคุณหมูอาซาว่าก็จะไม่ทำแล้วใช่ไหม

แต่ปีนี้ก็ไทยเป็นเจ้าภาพทำให้นะครับ
ทำมาหลายปีเนี่ยตั้งแต่ น้องแน็ต
น้องน้ำตาลคุณมาริยา
แฟน เวทีประกวดนางงามจักรวาลก็บอกว่า
โอ้โหชุดนี้สวมใส่มาแล้วมันไม่โดนใจอะไรอะ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้เธอไปไม่ถึงความฝันหรือเปล่า
ได้สุดท้ายก็แค่สิบคนสุดท้ายอะไรอย่างนี้
ล่าสุดครับทำให้คุณหมูอาซาว่า
ดีไซเนอร์ชื่อดังผู้ออกแบบชุดในปีนี้ประกาศ
อย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าหลังจากนี้จะเลิกแล้ว
จะไม่ทำชุดให้กับเวทีมิสยูนิเวิร์สในส่วนของตัวแทนประเทศไทยอีกแล้ว

ส่วนผู้ที่ ได้รางวัลอีกรางวัลหนึ่งนะครับ
นั่นก็คือรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถูกพูดถึงตั้งแต่เริ่มต้นเลยว่า อุ้ยแปลกเหมือนมีสามคนมาประกวด

คนกลางนะ ก็เป็นสาวงามจากลาวนะครับ
อนงหอมสมบัติคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม
จากชุดกินรีทองคำสุดอเมซิ่ง ซึ่งตีความหมายไปถึงความเอื้ออาทร
จากผู้คนทั่วโลกในการให้ความช่วยเหลือประเทศลาวนะครับ
จากภัยพิบัติเขื่อนเซเปียนเซน้ำน้อยแตกตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่

ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะที่ลาวได้รางวัลชุดประจำชาติ ครับ
ออกแบบตัดเย็บโดยคัมภีร์อลังการนะฮะ

วัสดุส่วนใหญ่ก็จากยางพาราของไทยด้วย

ก็ไทยก็เป็นเจ้าภาพได้อย่างสมบูรณ์แบบในปีนี้
นะคะอยากมีลูกสาวส่งประกวดบ้างเลย